กันเละเลยสำหรับวิ่งมาราทอนแมทหนึ่ง
ใช่ค่ะเพิ่งเกิดขึ้นคุณผู้ชม
เป็นงานแชริตี้ชนบุรีมาราทอน สองพัน
เขาจัดที่ชนบุรีคนดังไปร่วมงานก็เยอะนะ

พี่เชษสมายบัฟอย่างนี้คุณท็อฟฟี่วงสามบาทห้าสิบ

คุณคิดดูบางช่วงบางส่วนของการโพสต์

บอกว่าไว้อาลัยให้กับงานวิ่งยอดแย่แห่งปีครับ

เขามากันด้วยใจแฮชแท็กทำไมทำกับเขาแบบนี้
แล้วก็ภาพต่างที่ถูกเอามาลงในโลกโซเชียล
คุณเขาบอกว่านี่ดูสิการกินน้ำของนักวิ่งมาราทอน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีแก้วให้

ทั้งที่งานวิ่งอื่นเนี่ยแก้วกับน้ำดื่มเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ

มันจะอันตรายมากถ้าน้ำไม่เพียงพอสำหรับนักวิ่ง
ดูสินักวิ่งมาดูตามถังน้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน
แล้วบางคนบอกว่าถอนตัวเลยไม่วิ่งต่อแล้ว
เพราะว่ากังวลไงว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญกับสุขภาพ

แล้วก็ทางงานบอกมาว่าน้ำไม่มีแล้ว
แล้วแต่เลยจะตัดสินใจจะหยุดวิ่งหรือจะยังไง
แต่เรามีน้ำดื่มให้ไม่พอจริงอย่างนี้

นี่คือประกาศตอนที่วิ่งกันเลยนะ
ใช่ เกือบจะมาถึงจุดพักได้ยินเสียงประกาศแบบนี้
ตอนที่กลุ่มนักวิ่งเนี่ยเข้าไปจะไปเคลียร์กับทีมผู้จัดเลยคือคลิปนี้ใน

คะ ฝากดูแลหน่อยผมว่า

คืองานวิ่งครั้งนี้มีทั้งวิ่งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางระยะยาวครบทุกระยะเลย
แล้วทีนี้โอ้โหพอวิ่งไปวิ่งมามันขาดแคลนน้ำ

ใช่ทีนี้คนบันเทิงที่เขาไปร่วมงานวิ่งอย่างคุณท็อฟฟี่

นี่เขาโพสต์ดิฉันอ่านโพสต์เขาให้ฟังเลยนะคะ
บอกว่าพอกันทีกับงานนี้ไม่น่าเสียเวลามา

ตัวมาอย่างดีตั้งใจเพราะเห็นว่าเป็นงานบุญ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่วิ่งตีห้า
ลงสมัครรุ่น ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
วิ่งไปได้ ห้า กิโลเมตร ยังไม่ได้ดื่มน้ำสักอึก
ทีมงานประกาศว่าน้ำไม่มีให้นักวิ่งแล้วนะครับ

อ้าวไอ้เวรตังค์ก็ไม่ได้พกมา
เขาโพสต์แบบนี้เลยเนี่ยอ้าวไอเวรเนี่ยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเส้นทางการวิ่งไม่น่าจะมีร้านขายของ

เพราะอาการขาดน้ำมันอันตรายมากกับนักวิ่ง
วิ่งโดยไม่มีน้ำ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร บ้าไปแล้ว

แล้วมีการพูดต่ออีกนะว่าขออภัยในความผิดพลาด

พูดได้ไงทุกคนมีเสื้อวิ่ง
มีแบบน่าจะรู้จำนวนคนดีอยู่
ยังจะมีหน้ามาบอกอีกว่าครั้งหน้าจะปรับปรุง
ไม่ทันแล้วครับไม่มีครั้งหน้าแน่นอน
ห่วยกลับครับเลิกแย่มากเอาแต่ได้

ครับนี่แค่คนเดียวนะนี่แค่คุณท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบนะ
ยังมีคนอื่นอีกอย่างพิเชษสมายบัฟเฟอโร
นี่ก็ขาวิ่งเหมือนกัน ไปร่วมงานวิ่งนี้ ใช่ค่ะ
ข้อความมีเนื้อหาหลักว่าเกือบเอาชีวิตกลับมาไม่รอด

ผมไปวิ่งจ่ายเงินค่าสมัครวิ่งไปเจ็ดร้อยบาทเพื่อร่วมบุญ
แต่ได้บาปกลับมาเพราะเกิดความสงสาร
นักวิ่งบางคนร้องไห้เพราะไม่มีน้ำกิน
บางคนเก็บน้ำข้างทางกินล่ะคุณ
บางคนเอามือรองน้ำกินเพราะแก้วน้ำไม่พอ
บางคนคุณเห็นไหมไปตักน้ำจากถังดำ
เอาแค่ก้นถังยกถังดำเทเลยนะ
แล้วมาใส่แก้วเดียวกันจากนั้นก็แบ่งกันดูด
คนละอึกสองอึกขอให้ชีวิตรอด

ส่วนพิเชษเองก็โพสต์ต่อว่าผมวิ่งแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโล
ช่วงท้ายน้ำตามันไหลเลยเพราะสงสารตัวเอง
อมน้ำแข็งวิ่งเพราะไม่มีน้ำมีแต่น้ำแข็ง
งานนี้ทุกคนเสียเงินค่าสมัครตามระยะทาง

ก็มีระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
กิโลเมตร สิบจุดห้า กิโลเมตร

ออกตัวกันที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
แล้วก็ตามระยะทางผู้จัดงาน
ก็แจ้งบอกว่าน้ำไม่เพียงพอ
ช่วงเย็นผู้จัดงานลงทุนจัดคอนเสิร์ตใหญ่

แต่พวกเราเสียตังค์ไม่มีน้ำกินจบครับ

เราก็เลยไปฟังเสียงพิเชษกันหน่อยดีไหมคุณ

อยากให้ไปฟังเสียงพิเชษเขาบ่นอุบถึงเรื่องนี้กันฮะ
แข็งอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ ถ่ายภาพนิ่งจะถ่ายภาพสดได้เลย คนเมื่อกี้ผู้หญิงร้องไห้ ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ ถ่ายไปเลย โอเค
โหเลยไม่มีน้ำกิน ครับเดี๋ยวผมจัดการ

ผมนี่อาสามานี่ผมตายเลยเนี่ยผมตายอย่างเดียวเลยเนี่ย
โดนนักวิ่งบ่นเนี่ยตายอย่างเดียวผม
ไม่ใช่แค่ดารานะที่เขาเอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ย
คนที่ไปวิ่งทั่วไปเขาก็โพสต์เรื่องนี้
บางคนพาลูกมาวิ่งบอกว่าโอ้โหงานมาราทอนนี้
เหมือนแม่พาลูกมาทรมานเลย
จากไม่มีน้ำดื่มที่เพียงพอระหว่างทาง
แล้วก็เป็นภาพของแม่เป็นภาพของลูกเนี่ย
เกาะขอบสะพานแล้วแบบลักษณะเหนื่อย
แล้วก็บางคนก็โพสต์ไว้แบบนี้นะครับ
บอกโอ้โหงานอีเวนต์ที่ไหนที่เป็นงานวิ่ง

ให้อมน้ำแข็งไว้เพื่อทดแทนน้ำ
และน้ำร่างกายมันขาดน้ำมันตายได้นะครับคุณ
เขาก็โพสต์กันไว้ต่างนานาเลยแบบนี้ครับ
คือเรื่องนี้เป็นกระแสเยอะมากจริงนะคุณ
ทีนี้ทางด้านนายนรงชัยคุณปลื้ม
นายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีเนี่ย
เขาก็ต้องมาชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กก่อนเลยนะคะ
บอกว่าทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์เนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานแต่อย่างใด
เพียงแต่อนุญาตให้มีเส้นทางวิ่งผ่าน
เขตเทศบาลเมืองแสนศุกร์เป็นบางส่วนเท่านั้นเอง
นิดหนึ่งพูดถึงเรื่องเส้นทางหน่อย
มีคนโพสต์เรื่องเส้นทางด้วยว่า
บอกว่าเส้นทางไม่จัดการให้เรียบร้อย
เพราะว่าบางจุดยังเป็นท่อที่ถูกเปิดฝาทิ้งไว้

ถ้าวิ่งไปตกท่อมาได้รับบาดเจ็บแล้วจะทำยังไง

บอกว่าไม่ได้มีส่วนในการบริหารจัดการ

ชาวเน็ตเข้าไปโพสต์เยอะมากเลยนะ
คือเหมือนกับแบบอยากให้ผู้จัดงานออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
ออกมาชี้แจงหน่อยซิว่ามันจะยังไงกัน
ที่นักวิ่งหลายคนเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะคะ

ชมรมเดินวิ่งสวนหลวงรเก้าจังหวัดชนบุรี
สโมสรไลออนชนบุรีบางแสน
แล้วก็สมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ชนบุรี สุขภาพแล้วก็อยาก
คือตอนแรกจุดมุ่งหมายของโครงการมันดีนะคุณ
เพราะว่าจะเอาเงินนี้ที่ได้จากการวิ่ง
ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพาบางแสน
แล้วก็มีคนมาสมัครร่วมกิจกรรมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน

เพราะทุกคนเขาก็อยากร่วมทำบุญเขาก็มาด้วยจิตใจอันดีอะค่ะ
ทีนี้ทุกคนก็จ่ายตังค์ปกติ
ระยะทางที่วิ่งอย่างที่บอกค่ะ
กิโลเมตรต้องจ่ายคนละ หนึ่งพัน บาท
ใครที่วิ่งระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เหมือนคุณท็อฟฟี่ก็จ่ายไป เจ็ดร้อย
ใครที่วิ่ง สิบ กิโลครึ่งจ่ายคนละ ห้าร้อย
แล้วก็แบบฟันรัน ห้า กิโลเมตร
คนที่ไปวิ่งจะต้องจ่าย สี่ร้อย บาท
ทีนี้มันก็เลยการมีคนที่เขาไปร่วมงานเขาก็บอกว่า
จะมาบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้ได้ ยังไงไม่ได้
เพราะว่าไอ้เสื้อที่แจกไปมันก็ระบุจำนวนเสื้อที่แจกอยู่แล้ว

ว่าใครจ่ายตังค์มาบ้างได้รับเสื้อวิ่งกันไปกี่คน
ก็ต้องรู้แล้วก็คำนวณเรื่องของจำนวนคนที่มาวิ่งได้
แล้วก็คำนวณเรื่องของน้ำดื่ม
ครับแย่นะฮะหลายคนเป็นห่วงเรื่องของชีวิตแหละนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรารอนะว่าทางคนจัดงาน
เขาจะออกมาแถลงเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะคะ